ถึงแม้ว่าธนาคารต่างนั้นจะพยายามจะปรับเปลี่ยนให้ใช้เป็นบัตรแบบชิปการ์ดก็ตามนะครับ
เพราะว่าต้องการจะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการนะครับ
แต่ว่าชิปการ์ดนั้นจะป้องกันเรื่องของการจรกรรมข้อมูลได้อย่างไร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
บัตรชิปการ์ดกำลังจะกลายเป็นกุญแจทางการเงินยุคใหม่

กำหนดนโยบายให้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง

เพื่อช่วยให้ผู้ถือบัตรมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น
เนื่องจากบัตรชิปการ์ดจะสามารถแก้ปัญหาการปลอมแปลงบัตร
และการโจรกรรมข้อมูลด้วยวิธีสกิมมิ่ง
ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับผู้ใช้บัตรแถบแม่เหล็กมาแล้วทั่วโลก
ตัว Chip Card นี่คือเปลี่ยนยกระดับเรื่องความปลอดภัย
ก็ข้อมูลทั้งหมดที่มีณขณะนี้
ก็จะถูกบันทึกอยู่ในตัว chip card
ซึ่งต้องเรียกว่ายากต่อการถูกลักลอบถ่ายข้อมูลได้นะครับ
จะเห็นว่าณปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ายังไม่มีรายงานที่เราได้ได้ยิน
หรือได้พบเลยว่ามีการลักลอบถ่ายข้อมูลจากตัวชิปการ์ดได้นะครับ
ชิปการ์ดคือบัตรที่ฝังแผงวงจรขนาดเล็ก
สามารถเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้
โดยภายในชิปจะมีหน่วยความจำและหน่วยประมวลผล
ซึ่งเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋ว
ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างปลอดภัย
หลายฝ่ายเชื่อว่าการนำมาตรฐานชิปการ์ดมาใช้

จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของระบบการเงินไทย
ที่ต้องการผลักดันให้เกิดการลดใช้เงินสด
เนื่องจากบัตรเดบิตจะมีความสามารถในการจับจ่าย
สิ่งแรกที่เรามักจะทำกันก็คือเช็คยอดบัญชี

แต่จริงๆแล้วมันทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกเยอะ

จ่ายค่าบริการจ่ายบิลต่างๆที่มี

จะเห็นว่าตัวมันนี่ทำหน้าที่เหมือนกุญแจส่วนตัวของเรา
ในการไขแล้วก็เข้าไปทำธุรกรรมต่าง

แต่ประโยชน์อีกอันหนึ่งซึ่งคน เริ่มใช้มันมากขึ้น
ก็คือว่าใช้มันในการชำระสินค่าสินค้าและบริการ
ในลักษณะเดียวกับบัตรเครดิต
อย่างที่อยู่หน้าผมในขณะนี้นะครับ
หรือว่าการซื้อสินค้าที่เป็นออนไลน์ต่างๆ
ก็เป็นการทำหน้าที่ในการชำระ

ได้มากกว่าการถอนเงินทั่วไป
สำหรับระบบชิปการ์ดรูปแบบใหม่

ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ตั้งขึ้นมา
เพื่ออำนวยความสะดวกผู้ใช้บัตรคนไทยโดยเฉพาะ
ผู้ที่ถือบัตรที่เป็นแถบแม่เหล็ก

อยากจะเปลี่ยนบัตรเป็นบัตร chip card เนี่ย
ทุกธนาคารคงยินดีนะครับที่จะอำนวยความสะดวก
ลูกค้าที่ถือบัตรที่เรียกว่าแถบแม่เหล็ก

ถ้าเข้าไปที่สาขาธนาคารกรุงเทพในทุกที่นะครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนบัตรที่เป็นเรียกว่าบัตรมาตรฐานของเราขณะนี้
เรายกเว้นค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนบัตรให้ทันทีครับ
หลังจากนี้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง
ทยอยเปลี่ยนบัตรให้กับลูกค้าของตัวเอง
ปัจจุบันยังคงใช้บัตรแบบแถบแม่เหล็กอยู่ประมาณ หกสิบ ล้านใบ

รองรับระบบชิปการ์ดด้วย
ซึ่งทั้งหมดจะช่วยป้องกันและลดความเสียหาย
เกิดจากการโจรกรรมข้อมูลให้เหลือน้อยที่สุด
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน